มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเกิดขึ้นจากการที่มีคลิปคลิปหนึ่งแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
เป็นคลิปที่เจ้าของฟาร์มไก่ในจังหวัดอุดรธานีเขาซ้อมลูกน้อง
ก็บอกว่าเป็นการสั่งสอนเพราะว่าลูกน้องคนนี้ขโมยไก่สิบสองตัว
เป็นเงินสองแสนบาทเขาก็เลยโมโห
หลังจากนั้นพอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
เขาก็เลยบอกว่าทำไมล่ะเขาคับแค้นใจสูญเสียเงินไปตั้งสองแสนบาท
อยากจะให้สังคมเข้าใจในเรื่องนี้ดูกันค่ะ
ความดีให้กับวงการไก่ชนมาก็ก็ก็พอสมควร
แล้วก็ไม่ว่าจะบริจาคอะไรต่างๆนานา
ช่วยดูแลผมหน่อยในสื่อออนไลน์ที่ เอ่อลงไป
ที่มีการว่าผมว่าไก่ตัวแค่พันกว่าบาทจะตี
เขาขนาดนั้นลูกมีพ่อมีแม่อะไรอย่างนี้
ผมอ่านแล้วก็จี๊ด
นี่คือการไลฟ์สดหรือว่าการถ่ายทอดสดผ่านเฟซบุ๊ก
ของนายธนชัยสุภาชัยสาครหรือว่าเสียแชมป์
เป็นเจ้าของไก่ชนซิตี้คาค่ะ
เป็นฟาร์มไก่ชนชื่อดังของจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เนื้อหาก็คืออยากจะให้สังคมนี้เห็นใจ
หลังจากที่ก่อเหตุทำร้ายลูกน้อง
ลูกน้องคนนี้คือนายแสนเก่งเสนา
และมีการโพสต์คลิปด้วยในโลกออนไลน์

มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ
แสนเก่งลูกน้องแอบขโมยไก่ไปขายสิบสองตัว
รวมมูลค่ากว่าสองแสนบาท
พอจับได้บอกลูกน้องบอกว่าไม่ใช่ผมไม่ได้ทำ
ก็เลยมีการลงไม้ลงมือเพื่อสั่งสอน
โดยนายแสนเก่งเคยมีประวัติขโมยของนายจ้างมาก่อนด้วย
หลังเกิดเหตุครั้งล่าสุดหลบหนีไป
แล้วก็ตอนนี้ไม่ทราบว่าในแสนเก่งไปอยู่ที่ไหนด้วยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกภูมิวิทย์เวทกามา
ผู้กำกับการสพเมืองอุดรธานีบอกว่า
นายชนะชัยได้เข้าแจ้งความข้อหารักทรัพย์กับนายแสนเก่งแล้ว
ส่วนนายแสนเก่งเองสามารถแจ้งความได้เหมือนกัน
แจ้งความกลับเจ้านายก็คือนายชนะชัยสุภาสาคร

แต่ว่าตอนนี้นายแสนเก่งยังหาตัวไม่เจอเลยค่ะ